สนับสนุนโดยรุ่นใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
ตามติดชีวิตลูกทุ่งตอนนี้เราคงอยู่กับนักร้องหมอลำสุดแซ่บ
กิ๊กรุ่งนภา บ้านหลังนี้เป็นบ้านของพี่สาวคุณกิ๊ก
แต่ถ้าเกิดน้องกิ๊กมีงานที่กรุงเทพก็จะมาพักอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้นี่แหละครับ
ซึ่งตอนนี้เราก็เข้าไปเยี่ยมชมบ้าน รวมถึงห้องนอนส่วนตัวของน้องกิ๊กนั่นเอง
อุ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นี่กำลัง
ดูดิดูดูดูดูดูดูดูโอ้ตายตายตายตายตาย โอ้เยี่ยมเลย มีใครกันบ้างครับ นี่คุณพ่อ ไหนพี่กิ๊กนั่งไหนครับ

คะ น้อง น้องพร อ๋อ เยี่ยมเลย ในครอบครัวมีกันกี่คนนะครับ ชื่อน้องน้องพร น้องพร
สามีไม่อยู่นะกลางแกเลยนะ แย่ ไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าจริงๆแล้วกว่าจะมาเป็นกิ๊กให้ฟังกว่าจะมาเป็นน้องกิ๊กอย่างเงี้ยเป็นเป็นยังไงอะครับ เหนื่อยเลยเหรอ น้องกิ๊กก็เป็นคนไงในมุมมองของคุณพ่อครับ เหนื่อย เหนื่อยเลยค่ะ ก็ก็ดื้ออยู่นะ เป็นคนดื้อ แล้วก็ อ่า ถามตรงนี้ ได้ได้เดี๋ยวไปทีละคนกิ๊กเป็นคนยังไงในมุมมองของคนในครอบครัวเคยฟังปะกิ๊กเคยฟังปะ เอาจริงๆ หนูยังไม่เคยฟังเลยค่ะ
ว่าปกติแล้วเราก็ไม่ค่อยถามกันเนาะเราก็ใช้ชีวิตอยู่ในครอบครัวแล้วเรา ส่วนมากก็

เหมือนจะทำชุดชุดหนึ่งอะอยากใส่ตัวเนี้ยจะใส่ขึ้นร้องวันเนี้ยก็จะต้องนั่งทำอยู่อย่างนั้นตั้งแต่เช้า ถ้าทำแม่ทำไม่เสร็จเหลือนิดนึง
ต้องถอดเข็มออกขอใส่ก่อนแล้วค่อยทำใหม่ฮะ อืม คือจะ ใส่ คือจะใส่ คือจะใส่อะยังไงก็ต้อง ใส่อะ อยากใส่ ชุดเนี้ยหนู สวยอะหนูชอบ
อบอะหนูอยากใส่อะ ก็ต้องช่วยกันเร่งแล้วก็ทำ
ดีไม่ใช่เอาแต่ใจว่าต้องต้องใส่ไม่แบบ
ไม่ได้ถึงขนาดนั้นน่ะแล้วเขาก็รำเป็นตั้งแต่เขายังตัวเล็กๆ ตั้งแต่ ค่ะ แล้วหมอลำนะ
ประกวดร้องเพลงใคร จะประกวด พุ่ม ใครจะประกวดไปประกวดร้องเพลงของพุ่มพวงของอะไรก็ช่าง สิบสาม ปี

บางคนเขาก็โวยวายกันนะเอ้างานประกวดร้องเพลงนี่ไม่ได้ประกวดหมอลำอะไม่รู้อะก็หนูร้องได้แบบเนี้ยให้ ใช่ให้หนูชนะหนูก็เอานะถ้าไม่ให้หนูช นางไม่แคร์สื่อ
ก็ยอมรับอยู่ว่าเขาเก่ง เก่งยังไงพ่อ อืม ทำอะไรได้หมดอะ ทำอะไรก็สำเร็จไปหมด จริงเหรออะไรบ้างอะไรบ้าง ไม่ว่าแต่เรียนหนังสือนะเรียนหนังสือก็ เรียนเก่ง อืม อ่าเรียนอยู่ตอนนี้เรียนที่ไหนพ่อ ตอนนี้เรียน
ราชภัฏ ที่อุบล ตั้งแต่เด็กตั้งแต่เขาเรียนก็สอบได้ที่หนึ่งที่สองตลอดนะ เขาเป็นคนชอบเรียนอยู่แต่ชอบร้องเพลงมากกว่า ราชภัฏที่อุ อุบล อืม
แต่ก่อนทำงานบ้านนี่ นั่งทำงานเขาจะมานั่งข้างๆเลยบอกว่าอย่าขึ้นมานั่ง
กัน เขาก็ร้อง อืมคือพ่อก็ชอบฟังเพลงตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่เขาเด็กๆ เหมือนกัน อ่าครับ ครับ ชอบร้องเพลงตอนมีท้องเขาก็ แม่ก็ชอบร้องเพลง พอ รู้ความแล้วยังไม่เข้าโรงเรียนนะก็ร้องเพลงจำเอาเฉยๆเนี่ย ร้องจบเพลงอ้าวเข้า ท่าได้ จำได้เลย เออ เป็นครอบครัว ชอบเพลงอ๋อเหรอเหรอเหรอเหรอ เอออ่าน หนังสือไม่ได้ก็จำได้เล ย เออ นั่นคือเห็นภาพของกิ๊กคร่าวๆแล้วทีนี้มาพูดถึงนิสัยยังไม่จบ จำ ได้ร้องได้เลย
ทางฝั่งนี้อ้าวหายไปไหนกันหมดนะครับฮะ อ๋ออยู่นี่ค่ะ ทีนี้ ถือเลยครับผมเชื่อว่าพี่สาวน่าจะได้เต็มๆ ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกิ๊กมากที่สุดคุณผู้ชมเคยเป็นแบบนี้ไหมครับเวลาเรา พ่อแม่ โอ้
ก็จะพูดมุมประมาณนึงเหมือนกับแบบ เอ็นดูอะรูปมุมเอ็นดู แต่เชื่อไหมว่า มุมที่แบบถึงพริกถึงขิงแซ่บเผ็ดที่ จ้ะ
ดก็มุมระนาบเดียวกันนี่คือพี่น้องนี่แหละ พอเขาจะแบบคลานตามกันมาก็จะเห็นตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่ ตั้งแต่แบบอื้อหือ มึงยังไม่มีอะไรเลย เลี้ยงมาเองค่ะพี่ ขอขอดีๆบ้างนะ โอ้ย มีค่าปิดปากด้วย ให้เท่าไหร่อะ เดี๋ยวเราจะรู้ว่าในมุมมองของพี่สาวคุณตุ๊กนะครับ
กิ๊กเป็นอย่างไร เอาแบบเต็มที่เลยนะครับ โอ้ เอาเอาดี เอาดีไม่ดี เอาดีดี เขาก็เป็นคนเก่งค่ะพี่บวยเขาเรียนหนังสือเก่งอืมเรียนหนังสือเก่ง แต่ ดื้อ แต่ดื้อแต่ดื้อดื้อมากดื้อมากอืมๆเพิ่ง เห็นชมนะ เนี่ย งั้นเอาเป็นเราแบ่งเป็นช่วงๆดีไหมเอา ช่วงที่ที่มันเออในมุมมองเราเอ้ยอันเนี้ย work มากเลยอย่างเงี้ย ตอน
มาตั้งแต่เล็กพ่อกับแม่ทำงานก็อยู่ กับน้อง ภูมิใจในน้องมาตอนเด็กคลอดออกมาปุ๊บ

พ่อทำงานพ่อแม่ทำงาน ก่อสร้าง อ๋อ พี่สาวก็ ดูแล อ่าพ่อแม่ทำงานแต่หนูก็ดู น้องอยู่บ้านอ่าหนูก็เลี้ยงชอบตามติด ติดไปไหนเออตามติดหนูไป ไหนก็ไปด้วยอ๋อตาม ติดชีวิตลูกทุ่งอะนะ แต่ นั้นรายการ เรายังไม่มีนะ ออกไปถึงตามติดพี่สาว ตามติดพี่ สาว จ้ะ ไปไปเล่นที่ไหนก็ไปด้วย
ก่งกว่าหนูนะเขาเป็นคนเรียนหนังสือ เก่งก็ขยันแต่ชอบไม่ชอบอาบน้ำ อืม โอ๊ย อะไรอะ อ๋ อไม่ชอบอาบน้ำยังไงทำไมถึงไม่ชอบอาบ น้ำครับเออ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ ไม่ มันไม่ใช่ อย่างนั้นไง ไม่ ชอบอาบน้ำตั้งแต่เด็กละไม่รู้ เป็นอะไร
ชอบอาบน้ำตั้งแต่เด็กนั่นหมายความว่าปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ชอบอาบน้ำ
ตัดภาพมาเนียน เอ อ มีอะไรครับ เอาให้เต็ม ที่เลยวันนี้เราจะได้รู้จักคนที่กิ๊กเป็นจริงๆ เออชอบตัดภาพมาเนียน เออ ชอบ เออก็ดื้อ เก่งทุกอย่างพี่เก่งเก่งทุกอย่างจริงเรียนหนังดื้อดื้อ ปาก
สื่อเก่งปากก็ เก่ง ปากก็เก่งแบบจิกพี่ว่าพี่นิดๆหน่อยๆชอบแย่อะเขาเป็นคนชอบ แย่ อะตาม ไม่ทัน เออ ปากเก่งไหมปาก ปากเก่งยังไงครับ พี่สาวจะตาม ไม่ทันหรอก เวลาเขาพูดมาเขาจะ เบเป็นคนยังไงล่ะมีมุก มุกเยอะ เออเขาเป็นคนมุกเยอะ เออ มือ เก่งชอบจิกชอบกัด อ่าแต่ก็เขา จะเป็นเขาจะเป็นแต่กับพี่อ่า เอาแต่ใจเอาแต่ใจกับพี่เนี่ยเอาแต่ ใจ ละละ ละละ อ่าจิก จิกจิกจิกเออ
ขออะไรต้องได้นะอะไรประมาณนี้ อ่าถ้าขอ ขอตังค์คือเขาจะชอบเล่นมุกแบบว่าขอยืมตังค์หน่อยสองพัน อ่าขอยืมนะแต่ไม่เคยบอกคืนเลยตั้งแต่ยืม อืม เออ
มานี่ยังไม่เคยคืนเลยนะเนี่ย ไม่คืน ถ้าถ้าคนอื่นคือไม่ไม่กล้ายืมไงแต่ว่าถ้ายืมตังค์ส่วนมากจะยืมพี่สาวเพราะว่า หนูไม่มีกำหนดคืนไงพี่บวย ก็คือ

มันเอาเมื่อกี้เราไปสองพันยังไม่คืนเลย นี่ยังหน้าด้านขอขอคืนอีกเหรอมันพูดอย่างเงี้ย นี่ยังหน้าด้านไม่ ให้ยัง หน้าด้านจะทวงอีกเหรอ ยังหน้าด้านทวง อีกเลยอืม
แต่ว่าเขาก็เป็นอย่างนี้แหละชอบกับพี่

ใจกับพี่เวลาไม่สบายใจทุกข์อย่างเงี้ย

กิ๊กก็อยู่ทาง อุบล มีเหตุการณ์อะไรบ้างครับที่แบบรู้สึกว่าโทรปรึกษาพี่ครับอุบลค่ะเออแต่ก่อน
มีช่วงหนึ่งที่แบบ นี่นี่นี่ ก็ มี

ๆนี้แหละเขา ก็ท้อไงพี่แบบช่วงนั้นเราไม่ค่อยมีงาน
คือเราอยู่จุดสูงสุดแล้วเราไม่ค่อยมีงานก็เลยแบบ
เราแยกวงตอนนั้นอะแยกวงเราแบบเราลงทุนไปเยอะน้องมันก็เลยท้ออะไรประมาณ

เป็นหัวหน้าวงแล้วน้องก็แบบไม่มีงานอะไรประมาณเนี้ยพี่

โทรปรึกษาโทรมาทุกอย่างอะพี่

ระบายด้วย หนูอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ให้กำลังใจน้องไปก็ต้องพาไปเข้าวัดอะช่วงนึงอะ
ยายความหน่อยสิครับ ช่วงนั้นเป็นยังไงครับ คือ

คือหนูเป็นวงวงกับกับพี่เด่นชัยตอนนั้น

แล้วก็ช่วงปัญหาปัญหาการเมืองด้วยตอนนั้น ปัญหาการเมืองด้วย แล้วทีนี้คือ อืม

คือตอนนั้นคือกรุงเทพงานมันก็ไม่ได้ด้วยไง เล่นในกรุงเทพไม่ได้

ใช่ แล้วแบบก็ไม่มีใครแบบบางครั้งผู้จัดงานเขาก็ ไม่จัดลง ไงคะ กลางคืนไม่ จ้าง
เพราะว่าบางครั้งแบบกลัวคนมาไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทีนี้แบบการเมืองมันช่วงช่วงเมื่อกี้ก็วุ่นวาย
ก็เคย บอก ก็บอกเขาอยู่ว่าอ่าลองลองหยุดไหมหยุดหยุดร้องเพลงแล้วกลับมาเรียนหนังสือไหม แล้วไงต่อครับ
คือไม่ต้องทำเดี๋ยวพี่ส่งเรียนก็ไม่อะไม่ยอมจะ
แบบว่าให้หนูก็ร้องไห้ว่าจะให้หนูทิ้งยังไงหนูรักของหนูอยู่อะไรประมาณเนี้ย
ก็แบบเขารู้สึกท้อมากตอนนั้นนะแบบไม่รู้จะช่วยน้องยังไงพี่บ๊วย
แบบคงวันนั้นอะตอนนั้นอะเขาคงเป็นคนเป็นสิ่งที่เขาทุกข์ที่สุด
คือเขา เขาแบบตัดสินใจระหว่างว่า คือกูจะไม่ได้ร้องเพลงแล้ว นะอืม อืม อืม
เราจะไม่ได้ร้องเพลงแล้วนะเราจะทิ้งสิ่งที่เรารักไปอะไรประมาณนี้
พี่บ๊วย ก็แบบให้กำลังใจกันมาคือก็ครอบครัวนี่แหละเราก็สู้ด้วยกันมา พี่บ๊วยอืมอืม
คืออ่าเราก็เลยบอกว่าเอาใหม่นะเราเริ่มต้นใหม่ละกัน
เออทิ้งไปเรื่องเก่าๆก็ทิ้งไปแบบ สิ่งที่เราลงทุนไปก็ไม่เป็นไร อืม
เอาใหม่ แล้วก็หาเงินมาเริ่มลงทุนใหม่ เริ่มต้นใหม่ก็ ก็ทำทุกอย่างอะ ก็ให้น้อง

คือน้องเขาแบบเออก็คือแบบน้องอยากทำตรงนั้นนะทำตรงนี้นะให้ตัวเองแบบดูดีขึ้น
พร้อมอะไรประมาณนี้คือช่วงหนึ่งเขาหายเขาหายจากวงการวงการหมอลำไปเลย
ไม่มีใครได้เห็นกิ๊กอยู่ประมาณสองสามเดือนอะพี่บ๊วย อืม
จากที่แบบงานกิ๊กเนี่ยไม่เคยขาด
ในในในอีสานเนี่ยงานกิ๊กเนี่ยมีตลอด
มีไม่เคยขาดเลยแล้วจากนั้นจากตั้งแต่วันนั้นอะ
ไม่มีงานมาประมาณช่วงปีใหม่อะพี่บ๊วย สามสี่เดือนนะ อืม

ใช่ค่ะพี่บ๊วยช่วงนั้นใช่เพิ่งผ่านมาเอง เนาะเพิ่ง โอ้ไม่นานเองดิ ปีนี้ อะปี
พ้นมานะพี่บ๊วยน้องเพิ่งเพิ่งเพิ่งมามีความสุขและสบายใจใช่
เพิ่งเพิ่งเพิ่งมีนะเนี่ยพี่บ๊วย อันนี้พูดจริงๆเพราะเราเป็นเป็นพี่เราเราอยู่กับน้องตลอด
ให้กำลังใจกันตลอดอะก็มีแต่ครอบครัวเนี่ยช่วยช่วยกันปลอบน้อง
คือน้องแบบท้อมากช่วงนั้นคือน้องจะไม่ได้ร้องเพลงแล้ว
เขารักในสิ่งที่เขาเป็นมากเลยอะ อืมคนรักหมอลำ
รักมากเป็นชีวิตจิตใจแบบ คือไม่ออกจากบ้านเลยเนาะ
ออกจากบ้านเลย เหมือนแบบว่า เหมือนกับกิ๊กกิ๊กรุ่งนภา คือไปถึงดวงดวงดาวแล้วก็ตกลงมา อืม
อะไรประมาณ นี้ ในมุม มองของในมุมมองของทางคุณตุ๊กเนี่ยมองว่าตอนนั้นน้องขึ้นถึงจุดสุดยอดแล้ว

คือแบบเขา เขาได้สังกัดในในหมอลำเนี่ยใน ของหมอลำ
น้องเขาแบบเขาก้าวกระโดดอะพี่บ๊วย
จากเด็กที่อยู่อิเล็กโทน เบา อืม
คือคนที่อยู่มาเกิดมาพร้อมกับเขายังอยู่ที่เดิม
แต่เขาแซงไปถึงรุ่นอาจารย์แล้ว

ก้าวกระโดดมาเป็นนักร้องลูกทุ่งหมอลำ
หมอลำที่ มีสังกัดจับคู่กับคนที่เขาดังมานานแล้วอย่างเงี้ย มีสังกัด
แสดงว่านักร้องคนไหนที่มีสังกัด
โดยเฉพาะนักร้องลูกทุ่งหมอลำซิ่ง
มีสังกัดนี่คือสุดยอดแล้วคือจุดมุ่งหมาย
คือได้มีโอกาสแบบอื้อหือมีค่ายแล้วอะ

เพราะว่าปกติหมอลำเนี่ยเขาจะเขา
ทางค่ายเพลงเขาจะไม่ค่อยสนับสนุนพี่บ๊วย

ก็จะมีบัวผันกับศรีจันทร์เป็นคู่แรกใช่ไหมคะ

ใช่ที่หนูจับคู่กับพี่เด่นชัยคือม
ตอนพี่เขารำเขามีชื่อเสียงแล้วนะ
แต่หนูแต่หนู ยังยัง ร้องเพลงประกวดอยู่เลย แต่ หนูยัง
แต่มาวันหนึ่งเอ๊ะเราได้มาจับคู่กัน

ภูมิใจมากเลยว่าอืมเรามีสังกัดแล้วนะ

แล้วทีนี้น้องเขาก็แบบไม่อ่า
สัญญาก็ล้มไป

คือสมมุติตอนนี้เป็นอยู่กับ upline

มาเจอไอ้ภาวะภาวะไอ้

เขาได้เฉพาะตัวเขาที่ไปคนเดียวอย่างเงี้ยน้องก็เลยยังยังไม่มีที่งานใหญ่ๆที่จะไปเป็นคู่อย่างเงี้ยค่ะ อ่าก็เลยน้องก็เลยยังไม่มีงานแบบ อืมอืม
อะไรของเรามันเป็นของเราหมดเลยพี่บวยเราก็ ลงทุนไปเยอะไป อะ ก็คือทุ่ม อะคือทุ่มคือทุ่มจากทั้งมีที่มีทั้งหมดที่ อืมหลักแสน
เรามีน่ะคือทุ่มไปเพื่อว่าเราจะแบบเอาเราวาดว่างานนี้งาน
เราจะได้เท่านั้นเท่านี้นะอะไร ใช่ ใช่ ค่ะ เหมือนทำธุรกิจเลยเราเห็นเลย ว่าทำ ธุรกิจเลย

ตลาดที่ดีใหม่เรื่อยมีงานโชว์เรื่อย
ปุ๊บเราก็อยากทำโชว์ให้มันดูดี
เพื่อที่จะว่าเราพอโชว์ดีปุ๊บ

ด้วยนิสัยของเขาก็คือเขาแบบ
นี่แหละครับ ครอบครัวของคุณกิ๊กรุ่งนภา
ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ หรือแม้แต่พี่สาวเองก็ตาม ที่ต่างคนต่างคอยให้กำลังใจกัน และเข้าใจกันและกันอย่างที่เราเห็นนี่เองแหละครับ